อยากจะให้ดูเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเข้าไปที่สวนสาธารณะ
เขาก็ไปวิ่งจ๊อกกิ้งออกกำลังกงออกกำลังกาย

เย็นเดี๋ยวมันจะเข้าหน้า
แต่ว่าที่เขาออกกำลังกายกันเนี่ยนะครับ

แต่ละคนนั้นท่าทางในการออกกำลังกายมันแปลก
ลกออกกำลังกายแล้วมันต้องทำไมเหมือนต้องเฉง้อ
มองนู่นนี่นั่นเอ๊ะยังไงไปดูภาพกันครับ
นี่ไปที่นี่เลยสวนส่งเสริมสุขภาพรเก้า

เอ๊ะวิ่งอยู่ดีทำไมต้อง ชะเง้อชะแง
เป็นท่าบริหารต้นคอหรือเปล่าคะ
เอียงซ้ายเอียงขวาเงยหน้าก้มลง
จะไม่ให้มองได้ยังไงล่ะครับ

ก็เมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมา
ไหนหกธันวาคมเลยเหรอคุณข้ามปีเลยใช่ไหม
แหละ หกมกราพูดผิดขออภัย

ไปเจอกับต้นไม้ที่มีผลผลิตออกมาเป็นงูเหลือม ไม่ใช่
ที่ไหนมีแล้วมันมียังไงล่ะอย่างนั้นน่ะ

เห็นงูเหลือมห้อยโหนอยู่บนต้นไม้นี่
เขาชี้ดูกันอย่างโอ้ยคุณเห็นไหมเล่า

โอ้โหห้อยอยู่บนต้นไม้แบบนี้
ความยาวของมันนี่แหมโอ้โห

ทีนี้ล่ะพี่รอปภเขาก็ต้องมาถ่ายลงถ่ายรูปเอาไว้
ถ่ายรูปลงเฟซ ไม่กลัวมันหล่นตุ๊บลงมาเหรอ
ไม่ใช่ถ่ายเพื่อส่งไปให้กับไลน์ของทางกู้ภัย
แจ้งไปยังคุณตำรวจกู้ภัยให้มาช่วยจับหน่อย
เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายกับผู้ที่เขามาออกกำลังกายบริเวณนี้

วิ่งออกกำลังกายดีสุดท้ายมาเจอพี่เหลือมแบบนี้ก็ตกใจสิครับ

ไปดูช่วงที่ กู้ภัยเขามาสอย

งูงูหรือมะม่วง
จริงน่าจะให้เพลงนี้กับเขานะ
แค่รออยู่ตรงนั้นจะปีน

โอ ย เอาใค้ รไม่เคยเห็นดูเอาไว้ซะ
สอย งูเหลือม ลงมาจากต้นไม้ก็ทำกันอย่างเงี้ย
โอ้โหเหมือนส่งกระเช้าไปรับแล้วเอาลงมา
อันนี้ไม่มีกระเช้าอันนี้เราขึ้นไปจัดการกับมันเอง
ต้องบอกว่าพี่เนี่ยนะครับเขามีความสามารถนะ
ไม่ใช่คุณอยู่แล้วมีไม้อะไรสักอย่าง
ปีนเลยไม่ได้เชือกเอาไว้แล้วก็ขึ้นไปสอยมันไม่ได้ถ้าไม่มีความชำนาญและไม่มีความสามารถ
มันอันตรายนะแล้วกว่าที่เขาจะเอามันลงมาได้เนี่ยใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้

เออ เจ้างูตัวนี้มาที่สวน สาธารณะแห่งนี้เล่นปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันมาโชว์ตัวอย่างเดียวหรือมันจะมาวิ่งออกกำลังกายด้วย
อยากวิ่งกับพี่ตูนเหรอหรือยังไง
ไม่ได้อยากวิ่งแต่อยากปีนนี่แหละค่ะถึงขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นี่ไง
แต่ก็ไม่ใช่ที่ไงก็ต้องมาเดี๋ยวสักหน่อยก็ต้องกลับไปอยู่ป่า
ก็ต้องใส่ถุงแล้วก็กลับคืนสู่ธรรมชาติไป